ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะครับ
วันนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมอบรางวัลโครงการทำดีมีรางวัลกันนะฮะ
ไปเกลี้ยกล่อมให้เด็กชายชาวเมียนมาคนหนึ่งที่จะกระโดดสะพานยกระดับฆ่าตัวตายเนี่ยเปลี่ยนใจนะฮะ ไม่ใช่ผมว่าบ้านด้วยกันไง บ้านด้วยกันเราได้คุยกันรู้เรื่องว่าอะไรยังไงว่าจะรับทำงานหรือว่าเราจะทำ
งานต่อหรือว่าจะกลับบ้านถ้ากลับบ้านเนี่ยผมพาไปเข้าบ้านเราต้องกลับ
นะ เริ่มยังไง
แล้วนั่งคุยกันอะ
เนี่ยไม่มีใครเข้ามาในตรงเนี้ย
มาแล้วมา
รอดราคาเอง

กัดเราไม่เนี่ย เราจะได้จับได้เพราะเรา

มันไม่มีบัตรเนี่ยตำรวจต้องทำเป็นขั้นตอน
ลงไปคุยกับนายเลย ยังยังลงลงไปหานายเลยเออนั่งเลยนั่งเลย โอเค ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเข้าไปนะ

แต่ว่าฟังภาษาไทยนะพูดภาษาไทยได้รู้เรื่องหมดนะครับ
พันธมตรีนรงเดชบุตรน้ำเพชร
เนี่ยมาเจรจาเกลี้ยกล่อมนะฮะ
ทีแรกพยายามจะกระโดดสะพานข้ามแยกมารยาทดีนะครับในเขตห้วยขวางกรุงเทพ
โมงเย็นสิบสามพฤศจิกายนสุดท้ายเด็กชาวเมียนมาคนนี้ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้
ก็ สงบลงนะฮะแล้วก็ยอมลงมานี่ถ้าเกิดหน่อยเดี๋ยวนี้ล่วงลงไปข้างล่างแล้วนะฮะ
ยองอยู่บนขอบสะพานนี่ ลงมาแล้วก็ถึงขั้นแบบ กราบตำรวจเลยนะฮะพันตรีณรงค์เดช ที่ไปเจรจา
เกลี้ยกล่อมแล้วบอกเดี๋ยวจะช่วยเหลือให้มีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงไม่ต้องกลัวอะไรเลย
คือตอนที่น้องยอมลงมาแล้วมีคนพยายามจะเข้าไปอุ้มนี่ไปคงจะกลัวว่าน้องจะเปลี่ยนใจแล้วกระโดดอีกอะอ่า
แต่ตำรวจก็บอกไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเนี่ยเห็นไหมฮะ
และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มอบรางวัลโครงการทำดีมีรางวัลให้กับตำรวจและพลเมืองดีนะฮะ
นี่ฮะหนึ่งในนั้นก็คือท่านนี้ครับ พันตำรวจตรีณรงค์เดชบุตรน้ำเพชรสารวัตรปราบปรามสอนอมักกะสันนะครับ
ที่ไปช่วยเหลือเด็กชาวเมียนมา แล้วก็มีอีกนะครับเป็นกรณีที่คุณสุขุม ผาติเสนะ ค่ะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีนี่เป็นพลเมืองดีนะครับซ้ายมือนะครับเมื่อสักครู่นี้ภาพเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็มีสิบตำรวจตรีพีรพัฒน์เอี่ยวสิริ และสิบตำรวจตรีสุรศักดิ์ชัยชุมพร ซึ่งเป็นผบหมู่ปราบปรามสพนาจอมเทียน
ทั้งหมดไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสิบสามปี ตอนนั้นน้องเนี่ย ถูกลุงนะเป็นลุงแท้ๆเลยจะพาไปทำอนาจาร
แล้วน้องก็ส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือ เขาก็เลยไปช่วยกันมานะฮะวันนี้ก็มีการมอบรางวัลกัน ค่ะ
เพื่อจะได้เป็นแรงใจสำหรับผู้ที่ทำความดีกันต่อไป